ข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่หนุ่มหน้าตีอเล็กธีรเดชนะคะ
ต้องบอกว่าเป็นนุ่มที่มีงานชุกตลอดทั้งปี
แล้วก็ได้รับพรีเซนเตอร์แบรนด์กาแฟชื่อดัง

นี่ล่าสุดหนุ่มอเล็กนะคะพาหวานใจเต้ยจรินพรไปถ่ายชีวิตโค
เรียกได้ว่าอิ่มบุญแบบสุดเลย
ส่วนประเด็นที่เจ้าตัวเป็นเจ้าของร้านเนื้อแถมยังชอบกินเนื้อ
แต่มาทำบุญถ่ายชีวิตโคหวั่นว่าจะโดนดราม่าหรือไม่
ไปฟังคำตอบกันเลยจ้า
เต้ยเขาชวนไปครับผมคือเขาเห็นว่าเราเปิดร้านเนื้อย่าง
แล้วเป็นคนชอบชอบกินเนื้ออะไรเงี้ยเขาเลย
ลองเขาเลยชวนเราไปไถ่ชีวิตโคกัน

ใครที่ไม่เคยอาจจะอาจจะไม่เข้าใจครับ
Contrast ไหมเราก็รู้สึก เราก็รู้สึกนะ
คือเราไปปล่อยวัวแต่เราขายเนื้อสัตว์อะไรอย่างเงี้ย
คือเราอย่างน้อยเราก็ได้ช่วยช่วยชีวิตชีวิตหนึ่งตอนนั้น
ก็ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยไหมใช่ไหม
จากนี้ค่ะเจ้าตัวก็ได้เคลียร์อีกหนึ่งประเด็นร้อน
หลังจากที่มีข่าวลือว่าบอยปกรณ์เรียกรวมตัวแก๊งคนดีที่ไหนประชุมด่วน
พร้อมกับตั้งกฎเหล็กห้ามพูดห้ามแซวเรื่องหวานใจของเพื่อน
ออกสื่อจริงหรือเปล่าถามอเล็กดูค่ะ
ไม่รู้ไม่ได้ประชุมครับผม

ไม่ได้มานั่งบอกเฮ้ยห้ามพูดเฮ้ยห้ามพูดไม่มี
อย่างที่บอกพวกเราก็มี limit กันอยู่แล้วครับผม

หรือว่ามันจะไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครเนี่ย